ตั้มวราวุฒิล่าสุดเขาจ้างสองแสน

ก็คือเป็นการเอาผู้ชายจริงมาแต่งเป็นผู้หญิงนะ
หรือยังได้ตังค์เยอะขนาดนี้

มีคนเดียวแหละ เรียกว่า
เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่ไม่ซ้ำทางใคร

แบบอ่าเดี๋ยวตั้มเดี๋ยวเดินแบบเดินแบบแรกเลยนะ

แปลว่าเงินเป็นเม็ดเงินที่มา

เขาก็เต็มที่กับเราเราก็เลยเต็มที่กับเขาเบอร์นั้นเหมือนกัน

เวลาเราไปออกงานแบบนี้มันคือประสบการณ์เราด้วยพี่
คนที่คุยกับเราเขาต้องรู้จักเรามาบ้างแล้ว
เขาต้องเห็นเราแต่งหญิงมาบ้างแล้วแหละ

ยังไม่ได้มีรสนิยมว่าแบบเจอผู้ชายแล้วแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย มันไม่
ตั้มน้องรักพี่แจ๊คการันตีมาซิเป็นไง นางมี
แฟนแหละ แฟนผู้หญิงผู้ชาย